วันนี้ก็น่าจะมีหลายคนกลับมาทำงานกันแล้วนะครับ
ตอนนี้พรบคุ้มครองแรงงานใหม่มีผลบังคับใช้แล้วนะ

เห็นคนบ่นเรื่องของค่าไฟกันหนักมากเลย
แต่ถ้าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีส่วนลดให้

แม้ว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนและอากาศร้อนจัดเหลือเกินแต่พอเห็นบิลค่าไฟหลายคนหนาวครับแต่ถ้าใครนะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะช่วยบรรเทาบิลค่าไฟไปได้
เพราะทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน คนที่ถือบัตรเนี่ยจะได้สิทธิส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ โดยจะได้รับส่วนลดค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ถ้าคุณใช้เกินก็ต้องจ่ายเองนะส่วนเกินเนี่ย สำหรับค่าน้ำประปาก็เหมือนกันครับ จะได้รับสิทธิส่วนลด ร้อย บาทต่อเดือน แต่ต้องใช้ไม่เกินเดือนละ สามร้อยสิบห้า บาท ถ้าเกินก็ต้องจ่ายเองเช่นกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะใช้สิทธินี้ต้องไปลงทะเบียนกับทางการไฟฟ้าและการประปา
มีผลบังคับใช้แล้วโดยให้สิทธิแก่ลูกจ้างที่ทำงานจากบ้านหรือทำงานทางไกล
โดยมาตรา ยี่สิบสาม ทับหนึ่งวรรคสามครับกำหนดไว้ว่าเมื่อสิ้นสุดเวลาทำงานตามปกติ
ตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันหรือว่าสิ้นสุดการทำงานตามที่นายจ้างมอบหมาย
เนี่ยลูกจ้างมีสิทธิปฏิเสธในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าในทางใดๆกับนายจ้าง
หัวหน้างานผู้ควบคุมงาน เว้นแต่ลูกจ้างให้ความยินยอมโดยทำหนังสือไว้
ล่วงหน้าก่อนเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าพอพ้นเวลางานไปปุ๊บเนี่ย
ลูกจ้างไม่ต้องรับโทรศัพท์แล้วนะไม่ต้องตอบไลน์ไม่ต้องตอบอีเมลก็ได้
และถ้าบริษัททำหนังสือยินยอมลูกจ้างจะไม่เซ็นก็ทำได้เหมือนกันครับ
และวันนี้ครับ สิบแปด เมษายน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถไปตรวจสอบรายชื่อ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้แล้วครับผ่านสามช่องทางก็คือไปตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ด้วยตนเองเลยที่เลือกเอ่อที่เลือกตั้งศาลากลางจังหวัดนะครับ
แล้วก็ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตสำนักงานอบตสำนักงานเทศบาล
ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือคุณจะไปตรวจสอบผ่านเว็บไซต์
อันนี้เช็คได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ วิธีสุดท้ายเนี่ย
ตรวจสอบผ่านหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่จะส่งไปตามบ้านนั่นเอง
ถ้าเกิดว่าคุณไม่พบชื่อหรือว่ามีผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้งมาอยู่ในบัญชีรายชื่อ
คุณก็สามารถจะไปยื่นเพิ่มหรือว่าไปถอนชื่อได้ที่นายทะเบียนได้เลยครับ
แล้วก็อย่าลืมนะ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียงเท่ากัน